คุณผู้ชมคะมาดูผู้ผลิตโปรแกรมสำนักงานจากจีน
มีการทุ่มงบประมาณกว่า สองหมื่น ล้านบาท
เพื่อที่ต้องการที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ประเทศไทย
ก็คือทำให้บุคลากรในประเทศเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีระดับสูงได้
โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดและผู้ก่อตั้งบริษัท
แล้วก็ผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ตจากประเทศจีน
เข้ามาตั้งในประเทศไทยเพื่อที่จะรองรับข้อมูล

ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บการประมวลผล
รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล
เทคโนโลยีจะเชื่อมกับอุปกรณ์รวมถึงเครื่องมือต่าง
ก็คือประเทศที่ประชากรมีทักษะ
มีโอกาสในการเข้าถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
รวมถึงเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับสูงด้วยนะคะ

ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนของประเทศนี้

เราเหนือเพียงพม่าและเขมร
สำหรับการสร้างลายเส้นจำนวน สิบสี่ล้านสามแสนลายเส้นนะคะ
เพื่อที่กระจายลงในพื้นที่
โรงเรียนมหาวิทยาลัยรวมถึงแหล่งเรียนรู้ต่างตามต่างจังหวัด
สถาบันอาชีวะเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์
ล่าสุดมีการหารือร่วมกัน
พูดถึงแผนงานพูดถึงขั้นตอนการดำเนินงาน
แล้วก็คาดว่าจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็การรั่วไหลเงินออกนอกประเทศ
ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเลยล่ะค่ะ